ช่วยถือ ช่วงนี้ป่วยบ่อย ช่วงนี้ป่วยบ่อย

ชอบแบบนอนน้อยอะไรอย่างนี้
นอนน้อยแล้วก็ซ้อมละครด้วยอะไรอย่างนี้
แล้วก็แบบออกกำลังกายหักโหมนิดนึงก็เลย

ทางกายหรือทางใจคะ อ๋อนี่คือปูมาแล้วเพื่อจะเข้าเรื่อง

ก็เป็นทางกายครับผม

ก็อยู่กับตัวเองมาสักพักแล้วครับ
อยู่ตัวเองมาสักพักแล้วก็พยายามหานู่นหานี่ทำ

แล้วก็ พยายามออกกำลังกาย

พอดีมีพี่เอกกี้เป็นไอดอลก็เลย

แล้วก็เดี๋ยวกำลังคุยทำเพลงกันอยู่

ก็มีมีกับโปรดิวเซอร์ในค่ายด้วยแล้วก็มีมีข้างนอกค่ายด้วยครับ
อันนี้คือเราทำเองเลยเหรอฮะตันหรือยังไง ก็
ก็พยายามพยายามคุยกับคนที่เป็นคนแต่งเพลงที่เราที่เราแบบ
อยากได้เพลงแนวนี้อะไรอย่างนี้ครับ
ก็มีไปคุยๆเองบ้างครับ ก็คงจะมี จะเป็นแนวแตกต่างจากเดิมไหมคะ
ความแตกต่างครับแต่ว่ามันคือเราอยากเราอยาก

ที่ แนวเพลงแบบ
ที่มันจะมีความเป็นไทยหน่อยอะไรอย่างนี้
โอเคอาจจะที่ผ่านมาอาจจะเป็นแนว

เป็นเพลงช้าเพลงเร็วแนวไหนคะ กำลัง

ก็ตอนนี้ก็เรื่องสัญญงสัญญาอะไร

ก็คุยกันเรียบร้อยแล้ว เนื้อหาจะไปในแนวทางไหน จะมีการดึงชีวิตตัว ยังครับ
ไม่ไม่ขนาดนั้นครับไม่ไม่

ก่อน ครับ
ครับผม กับพี่สาเหรอครับเป็นเพื่อน
เหมือนเดิมครับเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมครับไม่
มีอะไรมากกว่านี้ครับผมครับ

กันเรื่อยๆปกติครับ เหมือนมีข่าวว่าเราตามตื้อเขาอะไร โอ้ยไม่มี
ไม่ไม่มีครับไม่มีทุกรูปครับ

กติครับไม่มีอะไร ยังตามตื้ออย่างนี้อยู่ไหม ไม่มี

ไม่ค่อยแล้วนะครับ จริง

มีข่าวออกไปในช่วงหนึ่ง
ที่แบบเออผมก็เป็นที่

กันจะกลับมาเพราะว่าทิ้งที่

ผิดคือจริงเราเราเป็นเพื่อนกัน
เดิมนะครับแล้วก็แล้วก็อะไร
ที่เราแบบอาจจะมีช่วงหนึ่งที่เราไม่ได้
คุยกันแต่ว่าพอวันหนึ่งเราเรา

ก็เราก็คุยกับเขาไม่ได้นะครับเพราะว่าเราเรา
ก็มีสเตตัสกับคนหนึ่งอยู่อะไรอย่างนี้
ก่อนหน้านี้เหมือนกันก็จะมีโดนคอมเมนต์แรงบ้างเรา เครียดไหมเห็นได้ข่าวว่าแบบเรา ครับ มีช่วงช่วงหนึ่ง

ผมทำงานในวงการมามา
ปีนะครับอันนี้เป็นข่าวที่เหมือนจะแรงที่

มาแต่ว่า จริง ๆ ผมอยากให้
ให้โฟกัสในสิ่งที่เราเราทำ

ผมอยากตั้งใจทำงาน

เริ่มเริ่มปลูกเสาเข็มที่บ้านแล้วนะครับ
ทำสักทีนึงลงเสาเข็มลงเสา

อยากให้บางที
คนเราแบบอาจจะมองเรื่องอื่น

ผ่านมาแล้วก็ แล้วก็

ก็ไม่ได้สนใจกับคอมเมนต์อะไร

เออบางทีถ้าในบางครั้งเนี่ย

มันอาจจะมีผลกับตัวเรา

เป็นคนของประชาชน ก็ต้องพยายาม

ก็ดูแลตัวเองมากขึ้นแล้วก็
ยายามพยายามเขาเรียกว่าทำทุกวันให้มัน

ที่ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรตั้งแต่

คือเรื่อง

คือพักไว้เลยแล้วก็แล้วก็

เหมือนกันมันก็ได้เห็นอะไรหลายอย่าง
แล้วก็ได้รู้ว่าเออบางทีเราเอาเวลาไป

ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับ กับข่าวนะคะที่ทำให้เราไม่กล้าที่จะแบบเริ่มต้นใหม่คุยกับใคร เอ่อมันก็มี

เราเองก็ ค่อนข้าง
จะ sensitive เรื่องเรื่องอะไร

มีข่าวแรงมา มาตั้งแต่เข้าวง

คิดมากนิดหน่อยแต่ว่าเหมือนเรา

ก็ทำทุกวันให้มันดีที่สุดแต่ว่ามันก็ต้อง
อยู่ที่ว่าเราเองจะทำยังไง
คือให้เราสามารถที่จะแบบเดินใน

เข็ดกับความรักไหมครับ

ไม่ดีเท่าไหร่ก็
ก็เรียนรู้แล้วกันครับเรียนรู้ในสิ่งที่ผ่านมา
ว่าอะไรที่เราเคยเจอมา

ก็ ค่อยวิเคราะห์ตัวเองไปเรื่อย
ไม่ได้รีบร้อนไม่ได้ไปต้องจะต้องมีแฟนอายุเท่านี้เท่านี้
ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราเจอผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็เจอเอง

เรื่องอื่นโอเค พอพอพอคนโฟกัสเราเรื่องความรักจากคอมเมนต์ดราม่าค่ะ ครับ
ต่อไปถ้าเราจะเปิดตัวคนใหม่อย่างเงี้ยมันทำ โอ้โหผมคิดหนักครับ
นะครับก็คง

แต่ว่าเราก็คงที่จะแบบ

งานในการตั้งใจดูแลครอบครัวอันนี้มากกว่า
ที่จะแบบโฟกัสว่าเราทำไมมีแต่เรื่องความรักมีในข่าวความรักอะไรประมาณ
อยากให้คนโฟกัสเรื่องผลงานเรื่องการทำงานของเรามากกว่า
ขอบคุณมากครับ ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง